ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจกองปราบนะครับได้จับกลุ่มผู้ต้องหาสิบคนในคดีร่วมกันช่อโกงประชาชน
แล้วก็ใช้เอกสารเท็จไปปลอมแปลงเอกสารของทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติด้วย
จะปล่อยระบบเงินภายในประเทศ เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศที่ได้มาจำนวนยี่สิบสามล้านล้านบาท
ถ้ามาลงทุนตรงนี้เดี๋ยวจะได้เงินมาแล้วไปใช้สัญลักษณ์อะไรของเนี้ยโอ้โหหลอกระดมทุนจากเขาอะ
ได้เงินมาเนี่ยห้าร้อยกว่าล้าน บอกว่าคนนึงเนี่ยลงทุนพันหนึ่งเนี่ยได้คืนเป็นล้านนะหลายคนก็ลงทุนมากกว่านั้น
แล้วก็ไปบุกจับได้นะครับเครือข่ายนี้สิบคนด้วยกันนะครับที่ถูกจับนะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ชาวบ้านเนี่ยเลื่อมสายศรัทธา
เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณหมอดูศัยศาสตร์ตาทิพย์มีพลังวิเศษ
ก็ใช้ตรงนี้ในการเริ่มตั้งขบวนการแล้วตั้งกลุ่มไลน์มาหาสมาชิก
แล้วก็มีแม่ข่ายมีหัวหน้าทีมในการไปหลอกลวงประชาชน
ปรากฏว่าเอาเงินเข้าไปก็ไม่ได้คืนกันนะครับมีน้าหลุยส์หรือว่านางพันธิพา
นายทิพย์อายุหกสิบหกปีเป็นหัวหน้าแก๊ง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้คาดว่าจำนวนความเสียหายเนี่ยมากกว่าห้าร้อยล้านบาท
ขบวนการของน้าหลุยส์นั้นเจ้าตัวจะเป็นหัวหน้าคอยชักนำให้ชาวบ้านที่ศรัทธาตัวเอง
เข้ามาระดมทุนร่วมกัน อ้างว่าถ้าได้เงินถ้าลงทุน หนึ่งพัน บาท
หลังเสร็จงานจะได้คืนหนึ่งล้านบาทมีหัวสายอยู่ที่ระดับลองลงมา
ก็คือนางสาวปรีดาพรคำหอมและนายนัทพงศ์อำภัย
เป็นคนคอยเก็บเงินจากคนที่หลงเชื่อ หากใครหลงเชื่อ
ก็จะมีนางนภาดาแต้มเจริญเป็นผู้พาเข้ากลุ่มไลน์
แล้วก็เป็นแอดมินเพจคอยให้ข้อมูลพูดคุยสร้างเรื่อง
เพื่อหลอกให้หลงเชื่อในการเอาเงินมาลงทุนอีก
อย่างเช่นไปปลอมแปลงเอกสารของธนาคารแห่งประเทศไทยเขา
แล้วก็จะส่งเงินที่ได้ไปให้นายสายันนิราช
และนายธนกรสุขสมบูรณ์เพื่อส่งต่อเงินไปให้กับนาง
ชนเทวีอินโพซึ่งคนคนนี้จะเป็นคนถือเงินเอง
และเป็นนอมินีของนายละมัยอีกทีนึง
นายละมัยชูอิ่มเนี่ยคือผู้อยู่เบื้องหลัง
และเป็นหัวหน้าของขบวนการนี้ทั้งหมด
กองปราบเข้าไปแกะสมการมาแล้วจับได้วันนี้สิบคนนะครับ
การลงทุนนี้ก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่แรก
คือเป็นเงินมีอยู่ก้อนหนึ่งอ้างอุปโลกว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
เป็นเงินของนานาชาติ ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ย รวมกันไว้อยู่ อ่า
ทีนี้เงินก้อนนี้เนี่ยจะเอาเข้ามาประเทศไทยเนี่ย
เพื่อช่วยเหลือรากหญ้าเท่านั้น ช่วยเหลือคนจนที่ไม่มีเงินอืม
อ่าใช่ทีนี้การที่จะนำเงินนี้มาได้เนี่ย
ก็คือการที่เราต้องช่วยระดมทุนด้วยเงินเสียภาษี
ให้เขาให้กับตัวแทนให้กับ คณะทำงานเขาเรียกว่าเป็นคณะทำงานส่วนกลาง
เอาเงินมา ทุกครั้งเขาก็แจ้งว่าเนี่ยงานจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
ก็จะมีการระดมทุนแต่ละครั้งไป
อืมสิบคนเบื้องต้นที่ถูกควบคุมตัวนะคะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันช่อกงด้วยการแสดงข้อความเท็จต่อประชาชน
กันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนและร่วมกันฟอกเงินนี่นะคะทั้งสิบคน
นะคะแล้วแต่ละคนอายุไม่น้อยนะอายุหกสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบสี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำตัวเป็นพวกหมอดงหมอดูหมอศัยศาสตร์ด้วยชาวบ้านเขาเลยเชื่อไง
หลายพื้นที่ที่โดนหลอกอะค่ะฉะเชิงเซานครราชศรีมาศรีสะเกษสมุทรปราการนนทบุรี
แต่ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
ยังบอกว่าไม่ได้หลอกใครไม่ได้หลอกเอาเงินใคร
และที่หนักไปกว่านั้นก็คือผู้เสียหายเองอะค่ะ ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกหลอกอะค่ะ
ยังเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงอยู่เลยอะค่ะยังคิดว่าแบงค์ชาติมีโครงการนี้อยู่เลย
วันนี้แบงค์ชาติเขาออกเอกสารชี้แจงแล้วนะว่าไม่จริง
แล้วก็มีกลุ่มไลน์นะคะที่ผู้ต้องหาสร้างขึ้นมาหลอกลวงอะ ด่าทอตำรวจที่ไปจับผู้ต้องหาอะไรแบบนี้ค่ะ ตำรวจก็เลยบอกว่า
ให้ประชาชนหยุดหลงเชื่อ รีบแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาขบวนการนี้นะคะ
เพราะขณะนี้ตัวเลขความเสียหายที่ผู้เสียหายไปแจ้งความมีแค่แปดล้านบาทเท่านั้น
โอ้จากยอดคิดว่าประมาณห้าร้อยกว่าล้าน
ถูกต้องทรัพย์สินที่ตรวจยึดอายัดได้เป็นร้อยล้านบาทนะคะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความแค่แปดล้านบาทเองอะค่ะ
ถ้ายังมีคนหลงเชื่อหวังว่าจะได้เงินกำไรมันไม่ได้หรอกค่ะ
ไปแจ้งความเลยนะคะตำรวจบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้มันหลอกลวงชัดค่ะ

ทางตำรวจเขาก็จะได้เฉลี่ยเงินที่เขาได้มาไงฮะ

คดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาต้องเอาทรัพย์มาคืนอะไรให้เนี่ยถ้าไม่แจ้งความไม่ได้นะฮะ